สาวกรีนอัศดาพรกันบ้างดีกว่านะคะ
ตอนนี้หลายคนจับตามองเพราะว่าอะไร
สัญญากับช่องเจ็ดเนี่ยกำลังจะหมด
ก็เลยมองกันอยู่ว่าตกลงจะมีไปต่อที่อื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังสาวกรีนกันด้วยนะจ๊ะ
คือสาวกรีนบอกเลยว่ายังจงรักพักดียังอยู่ที่เดิมจ้า
ถึงว่าตอนนี้จะไม่ค่อยได้มีผลการละครออกมาให้แฟนได้ติดตาม
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าเพิ่งจะต่อสัญญาไปหมาดเลย

แล้วก็มีละครที่เริ่มเปิดกล้องด้วยหนึ่งเรื่องค่ะ

บอกเลยว่าแอบกระซิบเบานะคะว่า
เป็นพระเอกหนุ่มร่วมช่อง

พระเอกหนุ่มร่วมช่องของวิกเจ็ดสีเขาเนี่ยกี่คน

แต่ยังไม่ใช้สถานะคำว่าแฟนค่ะ
กำลังตอนนี้คือก็เหมือนมีละครที่ผู้ใหญ่ดูให้อยู่ค่ะ

ที่ผ่านมานักแสดงก็เยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บวกกับเกิดช่วงวิกฤตเนาะ
แล้วก็ทำให้ละครยังไม่ได้แบบมีการแอปพรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็มีละครหลายเรื่องที่รออยู่

ก็อันนี้ก็เป็นอยู่ในสัญญาหนูไม่แน่ใจค่ะ
ก็จะบอกว่ายังไม่มีละครที่เหมาะกับเรา
ที่เข้ากับเราแล้วแบบให้ลงอะไรอย่างนี้
ให้แบบอดทนนิดนึงรอก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้เดี๋ยวจะมีละครที่แบบตรงกับสิ่งที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุยอยู่เนี่ยชัดเจนยัง ก็ยังคุยอยู่ยังคุยคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆค่ายเดียวกัน หมายถึงช่องเดียวกัน อ๋อ ก็ค่ะประมาณนั้นไม่ได้จะ
ปิดบังอะไรค่ะแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าแบบอยากให้มันชัวร์จริง